แฟนคลับ แหละ แฟนคลับอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะคะ ก็ไปร่วมฉลองกัน ได้ แฟนคลับอืม
ก็ใส่เสื้อสีแดงกันไปขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
แต่อยากให้ฟังเสียงเวลามีเด็กชายคนนี้
ถามคำถามอดีตนายกยิ่งลักษณ์ถามได้จี๊ดจริงๆค่ะ

ภายในงานมีการมอบเชิดสีขาวปักปูแดง
แทนคำขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานและเหนียวแน่น
อดีตนายกบอกกับแฟนเพจแบบนี้นะคะ
บอกว่าขอบคุณแฟนเพจที่มาร่วมกิจกรรมตลอดจนบางท่านที่มาร่วมงานนี้ไม่ได้
ก็ต้องขอบคุณทุก ห้า ล้านไลค์ที่พวกท่านทำให้แฟนเพจมีวันนี้ขึ้นมา
ตอนนี้ครอบครัวเราโตมาเป็น ห้า ล้านไลค์ดิฉันไม่มีคำพูดอะไรที่มากกว่าคำว่า
ขอบคุณจากใจและแฟนเพจอยู่ในหัวใจไม่มีลืมเลือน
ถึงแม้ไม่มีโอกาสได้เจอกันครบทุกคน ถ้าเจอกันที่ใดก็ขอให้ทักทายกันด้วย
ซึ่งต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอดีตนายกยิ่งลักษณ์ยังอยู่ระหว่างการต่อสู้คดี
ที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ในข้อหากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต
ในโครงการรับจำนำข้าวนะคะ แต่อดีตนายกยิ่งลักษณ์ยังยิ้มได้หัวเราะได้
น่าจะหัวเราะจากคำถามของเด็กชายคนเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ